สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่
พี่ นั่งนั่งได้แล้วนั่งได้แล้ว คำถามคือ คำถามที่ยืนสตัน
คือ เพื่อ ค่ะ ก็ทางโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าให้ออกไปยืนหมุนๆเพราะแสดงว่าใส่ชุดสวย
ก็เราก็ต้องทำใจว่าเพราะโปรดิวเซอร์เราก็เป็นพวกสองเพศ
นี่ก็ดูตัวเขาใส่มงกุฎมา
หญิงกำมะลอ หญิงกำมะลอ อะข่าวใส่ไข่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ
หลังรายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะ แล้ววันศุกร์ เนี่ยหลังเคารพธงชาติ ค่ะ

ส่งไลน์มาคุยกันได้สดเลยนะคะก็แอปพลิเคชัน ไทยรัฐ Official ค่ะ

หนูไม่อยากจะบอกว่าพี่นี่เป็นคนที่แบบ

ถึงเวลาอยากจะได้อะไรโทรโทรโทรโทรพอเราโทรกลับ

พี่นึกถึงว่าเออมีธุระ แต่พอวางแล้ว พี่อยากได้อะไร
พี่ก็ลืมหมดแล้วว่าพี่ทำอะไรไป ไม่ใช่เป็นคนไม่ดี
แต่ว่าส่วนจดจำมันลดลง คุณหญิงใหญ่ให้อภัยพี่เขานะ ลดลงค่ะให้อภัยนะคะ แต่ก็ว่าขออวยพรให้หนิงเฮงๆนะคะ เพราะว่าจะเข้าข่าวเฮงๆค่ะ เรื่องอะไรอะ อะไรมันเข้ากันตรงไหนเนี่ยมันเข้ากันตรงไหนเนี่ย มาดูข่าวฟ้าฝนกันเพราะว่าเราโอ้ย เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้ว ฝนฟ้าอากาศ
จะเป็นอย่าง แล้วก็น้ำจะท่วมเอาสิคะคุณวันที่สองกันยายนนะคะพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ประเทศไทยมีฝนตกค่ะ ฝนตกก็เปียกอะสิ
แต่ว่าปริมาณนั้นลดลงจากที่เคยตกมาแล้ว
แต่ทีนี้จะกระจายไปทั่วมากขึ้นคือแบบจะขยายพื้นที่มากขึ้น
และกรุงเทพและปริมณฑลนะคะบ่ายถึงค่ำฝนตกช่วงช่วงกลับบ้านที่รถติดๆนี่แหละค่ะ

สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะคะตั้งแต่ตอนนี้นะคะจนถึงหกโมงเช้าพรุ่งนี้เนี่ย ค่ะ
พายุฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบ โอ้โห พว้ กไปเที่ยววันศุกร์กลับบ้านดึกนี่ โอ
ขอเตือนเลยนะคะว่าไม่เจอด่านเพราะว่าฝนตกจะไม่มีด่าน

ในช่วงบ่ายถึงค่ำและอุณหภูมิพรุ่งนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยร้อน

มาดูสถานการณ์รุ่มแม่น้ำเจ้าพญาเพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมหลายที่แล้วนะฮะ

ล่าสุดว่าได้ที่ แปดร้อยหกสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แล้วก็ที่อุทัยธานีสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ดิฉันอ่านฉันไม่เข้าใจว่าแล้วมันมีผลอะไร
ทำให้ปริมาณน้ำสูงขึ้นในระดับปริ่มตลิ่ง

ปริมอย่างนี้ไงคะ จะขึ้นแล้วจะจะจะลงก็ไม่ลงขึ้นไม่เรื่อย บางบางทีก็เกินเสมอไปนิดนึง เออ เสมอเสมอ เอาล่ะ เอาโอเคหนูเอาเป็นว่าหนูเข้าใจ ตรงนี้
ตรงนี้นะคะให้ให้ระวังเก็บของกันที่สูงบ้างเพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดฝนตกแล้วมันจะขยายมากขึ้น
ที่เราท่วมกันป่วงกันเลยเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าถ้ามีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นเนี่ย

ก็ตอนนี้เขาเตือนผู้ว่าที่จังหวัดอะไรบ้างรู้ไหม

ท่านผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดที่กล่าวไปนี้แล้วกันนะคะ

เหมียวค่ะ แล้วถ้าเป็นกรุงเทพมหานคร

ขันเพชรนายขันเพชรอาวรเขาเขาให้มาในไลน์เขาบอกว่า
ไม่ต้องตกใจไม่หนักเท่าปีก่อนแต่หนัก
จะไม่โดนเลยก็ไม่ได้ไง ฉันชอบเพื่อนเธอ
ไม่อันนั่นเป็นเรื่องของท่านนี่เราอ่านเรื่องของเราว่า
แต่ว่าท่านเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่าชอบแบบซื้อรุ่น

ปรากฏว่าท่านถูกไป สามสิบ ล้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านถูกไปหกล้าน

แต่คุณรู้ไหมคะเวลาเงินที่ท่านได้นะคะ
ท่านไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวเลยท่านเอาไปให้สร้างบ้านให้แม่นะคะแล้วก็
ล้านสร้างบ้านให้แม่ให้ลูกเก็บไว้เรียน
และที่สำคัญที่สุดเอามาร่วมในงานพระงานเพลิงศพของเจ้าอาวาส
ท่านที่แล้วเรียกว่าทำบุญทำบุญทำบุญหมดเลย

โอ้ท่านคงคิดไว้ตั้งแต่ก่อนถูกแล้วล่ะ
อ้าวคุณเวลาคุณเล่นลอตเตอรี่คุณไม่รู้สึกเหรอ?

พี่ให้หนิงด้วยแสนนึงถ้าพี่ถูกหกสิบล้าน
เพราะอะไรครับเพราะรักเพราะรักเนี่ย เพราะรักกัน
ให้ปิดปากเงียบไปไม่ต้องพูดมาก
แต่อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงคนนี้หนักค่ะคน
นี้ถูกสามสิบล้านเลย คนนี้ไม่ใช่พระ
ไม่ใช่พระอันนี้เป็นเศรษฐีใหม่เหมือนกัน
แต่ว่านำลอตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยมีห้าคู่เนี่ยทั้งหมดสามสิบล้านเนี่ยนะคะ

เอาไปที่โรงพัก ถูกห้าคู่ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความเป็นหลักฐานเลยว่า ใช่ใช่
ผมซื้อถูกต้องนะครับไม่ได้ซื้อใต้ดิน
เอาไปบอกเลยว่าเป็นแบบนี้แล้วก็เก็บ
พี่ผาคะโปรดิวเซอร์บอกว่าเข้าเวลาซิก้าเลยค่ะ

แต่ว่าพอถูกหวยแล้ว ไม่หยุด

ใช่ต้องไปแจ้งไว้เพราะเดี๋ยวหาย

จะได้เป็นหลักฐานลงบันทึกประจำวันไว้ว่านายคนนี้ถูกนี้ตามนี้จริง

ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อไวรัสซิก้าเพิ่มขึ้นอีกสองรายแล้วนะคะ

คือเป็นโซนที่ต้องเฝ้าระวังเรียบแล้วก็มาเลเนี่ยก็โดนไปแล้วเหมือนกันนะ
ติดแล้วเหมือนกันที่เมืองไทยเนี่ยล่าสุดเขาบอกว่าที่ติดเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่นะ มาจากใครอะ
ที่นักศึกษาหญิงอายุ สิบแปด ปีติดแล้ว แล้วก็ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกเช่นเดียวกันนะคะ

รัสซิก้านี่เกิดขึ้นจากยุงค่ะจากยุงลาย
เขาบอกว่าคนที่เป็นนะลองสังเกตดีนะจะมีอาการแบบ
เป็นไข้อ่อนเพลียปวดศีรษะ ตาจะแดง ใช่
แล้วก็จะมีผื่นขึ้นตามตัวแล้วก็ปวดตามคอ
แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ มันก็สามารถหายได้เองภายใน สองถึงเจ็ด วัน
แต่ไวรัสตัวนี้คนที่จะต้องระวังมากที่สุดก็คือคนท้อง อืม
หัวเกิด มาก็จะ เล็กศีรษะโตศีรษะเล็ก ใช่คือคำว่าไข้เลือดออกไงคะคือเลือดมันออกข้าง ใน อืม
มันอันตรายตรงมันออกข้างในเพราะมันแตกไปเรื่อยเราไม่รู้ว่า
ไปบลิตรงจุดสำคัญอะไรตรงไหนบ้างนั่นแหละค่ะ

เขาบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้ที่เขาเรียกว่าคนที่โดน
ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะมีที่ตำบลสันพระเนตร
ตำบลหนองหานและตำบลหนองแฝก
และอีกที่หนึ่งก็คืออำเภอหางดง
ที่ตอนนี้อยู่ก็คือใกล้เข้ามากรุงเทพ ใกล้เข้ามาแล้ว ที่คนเยอะๆทั้งนั้นเลย อะ
เดี๋ยวเราปิดเบรกแป๊บหนึ่งสำหรับช่วงหน้ามีข่าวของคุณอ้ำพัชราภา
ทำไมคะ ที่หลาย ๆ คนอยากจะรู้เรื่องแฟนใหม่
คุณเมย์ไม่ใช่เมย์พิชนาธิ์เมย์เฟื่องอารมณ์ออกมาสัมภาษณ์แทน อ้าว
ช่วงหน้านะคะทำไมเพชรเม็ดใหญ่จังอะ
ค่ะ ไปช่วงหน้าค่ะ เพชรใส่เม็ดใหญ่เต็ม ไปเดี๋ยว สนับสนุนโดย Restoria Express
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที
ใหม่ยาสีฝั่นซิสเทมมาแอดวานชาโคลช่วยลดพราบผลักษณ์
ยาสีฟันซิสเตมมา พรีเซนเตอร์ล้อ
ก็เห็นตอนนี้หลายคนเขาก็เขาเรียกว่ายังไงอะ
กำลัง จับตา มองคุณอ้ำพัชราภาว่าเลิกกับคุณแอมไปแล้วเนี่ยอ้ำเขาเลิก

ล่าสุดค่ะ ก็ไปเจอกับพี่เมย์เฟื่องอารมณ์ที่งานบวงสรวงละครระบำไฟของพี่เมย์นะคะ
ก็พี่เมย์เป็นผู้จัดเองก็ไม่ไปถามเขาเรื่องละคร
ถามเขาแต่เรื่อง เรื่องเพื่อนเออไปถามเขาแต่เรื่องเพื่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เพื่อน มันเป็นอย่างเงี้ย

ตายนึกว่าอ้ามกับ
มา return หรือเปล่าเนี่ยขอให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วกันอะไรเงี้ยดูดูกันต่อไปอย่าไปยุ่งแล้วคนก็จะสนใจ
ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวที่เอ่อเป็นภาพหลุดออกมา คุณแอมกับคุณฟลุ๊กที่ไปกินข้าวด้วยกันหรืออะไร something ประมาณ อย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณอ้ำกับคุณ ฟลุ๊กไป กิน ข้าว ตกใจ ดีใจอะดีใจอะถ้าเป็นคู่นั้นจริงๆอะ ใช่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นคู่นั้นเขาไปกินข้าวด้วยกันจริงๆเราจะดีใจมากเลยอะ อค่ะ แอมอะนะอ้ำ อ๋อเออ ตายนึกว่าแอม กับ เฮ้ย ทำไมอะทำไมดีใจอะ เขาไม่เขา ไม่ถูกกันหรอ้าวก็เรา
ก็เชียร์ไงเราก็เชียร์เป็นแฟนคลับเขาแต่ว่าเขาบอก
ว่ามีข่าวหลุดออกมาว่าคุณอ้ำไปกินข้าวคุณฟลุ๊กแล้วก็ไปถามคุณเมย์เฟื่องอารมณ์ว่าคุณฟลุ๊กเนี่ยเป็นใครเขาบอกคุณฟลุ๊กนี่เป็น เป็นไฮโซคนหนึ่งที่เปิดเอ่อเขาเรียกอะไรเปิดทำธุรกิจเกี่ยว ไฮโซ

ปรับคนละหนึ่งแสนบาทและเห็นว่าให้การ เป็นเป็น ประโยชน์ก็เลย ลดให้หนึ่งในสี่เหลือจำคุกคนละหนึ่งปีหกเดือน แต่ว่าให้รอการลงโทษคือรอลงอาญานั้นไว้สองปีคือถ้าทำอีก ภายในสองปีนี้ จะเข้าคุกทันที นะฮะ และ ต้องลงคำโฆษต้องลงคำโฆษณาพิพากษาในหนังสือพิมพ์เป็นเวลาสองวัน ถามคุณหนิงก่อนว่าเเป็นประโยชน์ในการนำสืบ อืม อืมถ้าอีก โดน ระหว่างนี้ก็มา รายงานตัว ไปอืม หตุทั้งหมดเนี่ยก็คือมีเรื่องการฟ้อง

คุณหนิงก็รู้สึกว่าอันนี้ไม่ยุติธรรม
แถลงว่าคุณหนิงทำการดังกล่าวคุณหนิงรู้สึกว่าไม่ใช่นะ
ณเวลานี้คือคดีคือ

อุทธรณ์ยืนการตามศาลชั้นต้น

เขาบอกว่าตามกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างจะมีการ

แต่ถ้าตามสิทธิ์ก็จะทำก็ได้ก็แล้วแต่

ทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณหนิงขึ้นมาสองศาลแล้วเนี่ย

กี่กี่ปี สองเกือบสามปี
ก็เท่าอายุ น้องนิ ลินน่ะ มากกว่า นิลินนะอายุ มากกว่านิ ลินอีก สองปี กว่านะสองปี
กว่าใช่นานมากแต่ว่ามันดูเหมือนเรื่องมันแป๊บๆสองปีเนาะ เป็นยังไงแล้วเป็นยัง
แล้วเป็นยังไงตอนที่ต้องขึ้นส่งขึ้นศาลกัน
ไม่อยากขึ้นศาลหรอกเนี่ยเอาจริงๆ
ขึ้นศาลแล้วมันรู้สึกบางทีมันมันขึ้นศาล
มันเหมือนแบบเราเราทำอะไรผิดอะไรอย่างนี้
คือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทย์หรือฝ่ายจำเลยก็แล้วแต่

คือเอาเป็นว่าแต่ละคนก็จะมีมุมมองของแต่

เขาถึงบอกว่าถ้าเจรจากันได้ก็จะจบไง
คือในแง่นี้เรารักษาชื่อเสียงของเรา
รักษาสิทธิ์ของเราที่ถูกที่ถูกเขาแจ้งความอย่างนี้

พี่เหมียวพี่เหมียวต้องเข้าใจหนิงอย่างหนึ่งนะ
ตรงที่ทุกวันนี้ถ้าสมมติเราอ่านตามหน้าข่าวหนังสือพิมพ์

แต่นิงจะโดนพ่วงในลักษณะที่เขียนเข้าไปแบบเป็นมือตบบ้าง

เขาฟังตามข่าวเขาก็ เชื่อไปแล้ว อืม
เราก็ต้องการให้แบบคนเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรแค่นั้นเองค่ะ ใช่

ก็นี่ไงก็คำตัดสินก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้

ก็ถ้าเขาดีกาก็ต้องขึ้นต่อนะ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

แฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่างไรแฟนคลับว่าอย่
ก่อน ค่อยพูดมันหาริบบิ้นยาก มันกอง กองอยู่ กอง ทำไมอะหาริบบิ้นยาก ใช่ไหม อ๋อนั่นแหละเขาก็เนี่ยแหละส่ง ดอกไม้ส่งอะไรมาให้กำลังใจเอออ่าเตรียมพวกเราก็ เออ ก็ให้ให้กำลังใจคุณหนิงต่อไปนะฮะแต่นี้เรายังไม่รู้เนอะว่าเขาจะฎีกาไหมเนาะโอ เค ค่ะอะก่อนที่จะไปพักนะคะตอนนี้ก็ดรจิวเขามาแรง มากเลยท่านผู้ชม ค่ะตอนนี้กระแสแรง มากจริงๆกับเซ รั่มดรจิวนี่ดูดูมีใครมั่งนะฮะมีการบอกต่อผลการใช้ในโซเชียลแล้วแต่ละคนเรียกว่าตัวแม่ของการ เออ สวยงามดีกว่าไหม ใช่ ค่ะ ค่ะ โอ้โห ยังไงคะ อืม ไหนเล่าสิ

กี่ปีไม่รู้ ใช่ แต่สวยจังเลยเนี่ย เหลือปีเดียว คือต้องใกล้หมดไม่งั้นไม่ออกข่าวอย่างนี้หรอก ปีเดียว

ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อย รูปที่เป็นแบบอย่างเงี้ยครึ่งนึง

สวงข้างหนึ่งสวยมากเดี๋ยวนี้สุข
แต่ถ้าสมมติเป็นรุ่นพวกเรา นี่นี่นี่นี่นี่ สวยเห็นไหม แต่

ตรงปากตรงนี้เนี่ยต้องบอกให้เขาทำต่ำลงมานิดนึง
ปัญญาลง นี่

ไม่เอาใช่ไหมคะ ไม่เอาใช่ไหมคะคุณแม่คะไม่เอา

แม่ ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าหนูด้วยไง

มันยานไงไม่ต้องบอกพี่พา อะ

เพราะว่านางเต้นตลอดแล้วหุ่นนางดีมาก
แต่น้องกระแตก็ประสบปัญหาอุทกพัฒน์เช่นกันนะคะ

นิงคะกินย่าเปล่าลูก
นี่เธอทำงานอยู่ที่ อาร์ เอ
อ๋อกระแตกระต่ายเป็นพี่น้องกัน
ทีนี้อย่างนี้เขาดังมากใช่ไหมคะ
ก็มีคนเนี่ยนะคะปลอม เฟซบุ๊ก ปลอม อินสตาแกรมเขา

แล้วก็เอากระเป๋าแบรนด์เนมเอาคือว่าไปปลอมขายของโดยสรุป

คนที่เป็นแฟนคลับก็รักน้องก็เชื่อก็ซื้อซื้อซื้อซื้อ
มีการโอนเงินมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะกันไปหมดสุดท้าย กว่า กว่าจะรู้นี่ก็คือโอนไปแล้ว
จะรู้สึกก็เรียบร้อยแล้ว น้องก็เลยต้องออกมาบอกมาแจ้งความ